เอามาดูต่อกันที่ข่าวดีของพี่โยกเยกเชิญยิ้มกันหน่อยนะคะ
ตลกร่างใหญ่ร่างสูงเลยถ้าใครยังจำกันได้นะ

แต่งเงียบกันไปกับแฟนสาวนอกวงการนะคะชื่อว่าพี่จอยนั่นเองค่ะ
คู่นี้น่ารักอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเขาคบกันมาสิบปีเลยทีเดียวนะคุณ
ก็เห็นว่าสละโสดกันไปแบบเรียบง่ายตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแหละ
บอกเลยว่าชีวิตหลังจากแต่งงานเนี่ยแฮปปี้สุดเลย
แม้ว่าจะไม่มีอะไรให้ต้องปรับตัวกันมากนักแล้วเพราะว่าอยู่กันมานานแล้วเนาะ
บกันมานานแล้วก็ยังขยันหยอดความหวานให้กันอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องลูกค่ะเจ้าตัวบอกว่าวางแพลนเอาไว้ว่าอยากจะมีเหมือนกัน
งานนี้ไม่เกี่ยงเลยมาได้หมดผู้หญิงผู้ชายหรือว่าจะลูกแฝด

ส่วนเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยแล้วถ้าพี่ยกเยกเนี่ยมีลูกรูปร่างจะสูงใหญ่แบบเจ้าตัวหรือเปล่านะคะ

วางแผนเรื่องลูกเรื่องอะไรไว้ไหมคะ ก็
พยายามอยู่ครับ พยายามอยู่คืออยากเขาก็อยากมีน้องผมก็อยากมีต่างคนต่างอยากมีเดี๋ยวเดี๋ยวจะนัดกันว่างๆจะไปไปให้คุณหมอตรวจดูว่าว่าเราสองคนพร้อมกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ธรรมชาติก่อนครับธรรมชาติก่อนซึ่งเคยไปปรึกษาหมอแล้วแล้วก็คุณหมอว่าใช้วิธีธรรมชาติไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่าไม่โอเคก็ค่อยปรึกษาคุณหมออีกทีหนึ่งครับ
แต่มีหลาย ๆ คนอยากรู้มากเลยว่าลูกผมเป็นยังไง คือ
ก็คือไม่ซีเรียสครับลูกจะออกมาจะสูงหรือจะตัวเล็กก็ไม่ซีเรียส
เป็นกำลังใจให้พี่ยกเยกแล้วก็ภรรยาคนสวยนะคะขอให้มีน้องไวๆตามที่ใจต้องการค่ะ ใช่แล้ว